คุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราตรวจสอบเรื่องนี้ให้นะคะ
บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
มีผู้ปกครองคนหนึ่งถูกคุณครู
ที่เป็นครูสอนอยู่ที่โรงเรียนที่ลูกเรียนอยู่อะค่ะ
ทำร้ายร่างกายแล้วก็โพสต์ภาพเอาไว้ว่านี่
หลักฐานบาดแผลแบบนี้ นี่ค่ะหลายจุดเลยนะคะถี่ข้อถี่แขน โอ้โห
ข้อมูลเบื้องต้นเนี่ยบอกว่าสาเหตุก็คือครูกับผู้ปกครองทะเลาะกันคือครูมาบอกว่าผู้ปกครองเนี่ยไม่ยอมจ่ายค่าเทอมลูกค้างเอาไว้ตั้งสองเทอมแล้ว
แต่ผู้ปกครองก็บอกว่าไม่นะเทอมเดียวหรือเปล่าไปดูใบเสร็จไปดูเอกสารซิ
ก็เลยทะเลาะกันเถียงกันถึงขั้นที่ผู้ปกครองถูกครูทำร้ายร่างกายตามภาพนี้นะคะ
ขอใช้เป็นนามสมมุตินะคะว่าผู้หญิงคนนี้ชื่อว่านางสาวบีคนที่ถูกทำร้าย
ทีมข่าวของเราก็เลยตรวจสอบให้นะคะคนที่นำเรื่องนี้มาโพสต์
เขาบอกว่าไม่ได้เป็นญาติไม่ได้เป็นอะไรกับคนบาดเจ็บหรอก
แต่อยากจะเป็นคนกลางมาแชร์เรื่องราวนี้เพื่อที่จะเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับคนเจ็บ
นางสาวบีนามสมมุติคนนี้ค่ะ เขาก็โพสต์คลิปเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นหกตุลาคมไปรับลูกชายอายุสี่ขวบนะคะ
อยู่อนุบันหนึ่งโรงเรียนเอกชนแห่งหนึ่งแล้วก็นำเงินหนึ่งพันห้าร้อยบาท
สำหรับผ่อนจ่ายค่าเทอมลูกเทอมแรกประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อย
แต่ครูที่โรงเรียนอนุบาลของลูกอ้างว่ายังค้างจ่ายค่าเทอมเทอมสอง
ของปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง อีกเทอมนึงนะ
แล้วเหมือนกับ พูดแบบเสียงดังต่อว่าผู้ปกครองท่านเนี้ย
เสียงดังต่อหน้าผู้ปกครองคนอื่น
ผู้ปกครองคนนี้บอกว่าจ่ายแล้วนะก็ยืนยันกับครูไปว่าจ่ายแล้วจ่ายแล้ว
แต่โรงเรียนไม่ได้ออกใบเสร็จให้
ทีนี้ครูก็กลับไปดูสมุดจดบันทึกการจ่ายค่าเทอม
สุดท้ายอ้าวก็จ่ายไปแล้วจริงทีนี้ยังไงล่ะ
ก็เลยเกิดความไม่พอใจขึ้นนะคะผู้ปกครองก็เลยบอกว่าย้ายโรงเรียนเลยดีไหม
กลายเป็นทะเลาะกันระหว่างครูกับผู้ปกครอง
แล้วครูก็มาทำร้ายผู้ปกครองจนได้รับบาดเจ็บเนี่ยค่ะ
มีแผลที่ไหล่ซ้ายแขนซ้ายหน้าท้องที่คอ
หนูไปขอดูสมุด ซึ่งพอคุณครูเปิดสมุด
มันก็จะมีชื่อหนูเขียนอยู่ในสมุดว่า นาง
ชื่อนี้ชื่อนี้นามสกุลนี้ได้จ่ายตังค์น้องแล้ว
ก็คือพอเจอหลักฐานส่วนนั้นคุณครูก็เริ่มสีหน้าไม่พอใจแล้ว
คุยกับเราไปตบโต๊ะไปคือเอามือตบที่โต๊ะ
หนูก็เลยบอกว่าเนี่ยทีแรกครูอะ
ว่าหนูว่าหนูยังไม่ได้จ่ายต่อหน้าผู้ปกครองคนอื่น
เต็มเลยแล้วพอครูเจอหลักฐาน
คำขอโทษของครูสักคำก็ไม่มี

หนูก็กลับหนูก็เลยบอกว่าอืมไม่เป็นไรถ้าเกิดเหตุการณ์แบบเนี้ย
หนูขอขอย้ายลูกหนูออก
เพราะว่าเวลาหนูจ่ายอะไรแต่ละอย่าง

หนูไม่รู้ว่าครูจะเรียกเก็บตังค์หนูเมื่อไหร่อีก
ทีมข่าวก็ลงพื้นที่ไปที่โรงเรียนแห่งหนึ่งนะคะ
ในพื้นที่ตำบลพรมโลกอำเภอพรมคีรี
ก็ไปคุยกับคุณครูคู่กรณีนะคะ
แต่ก็บอกว่ายังไม่อยากจะให้สัมภาษณ์
ต้องรอการแจ้งความที่สพพรมคิรีในวันที่สิบห้าตุลาคมนี้
แล้วก็ให้ข้อมูลว่าทางโรงเรียนไม่ได้ทวงเรื่องของค่าเทอม

แต่วันเกิดเหตุนะคะครูเห็นนางสาวบีทะเลาะกับสามีอยู่หน้าอาคารเรียน
ครูบอกว่าครูเข้าไปห้าม
นางสาวบีเข้าใจผิดคิดว่าไปผลัก
ก็เลยหันไปด่าครูแล้วก็ทำร้ายครู
ครูอีกคนที่เห็นเหตุการณ์ก็จะเข้ามาช่วยเข้ามาห้าม
แต่ก็กลายเป็นว่าเข้าใจผิดไปอีกคิดว่าจะมารุมทำร้าย

ครูบอกว่ามันเป็นเรื่องที่นางสาวบีคนนี้ทะเลาะกับสามีแล้วครูไปห้ามครูไปช่วยต่างหาก
ก็ข้อมูลก็ไม่เหมือนกันเลยนะคะ
ส่วนเจ้าของร้านขายของชำข้างข้างโรงเรียนค่ะชื่อว่านายบัญชาอายุหกสิบเก้า
ก็บอกว่าความเห็นส่วนตัวนะไม่เชื่อว่าครูจะไปทำร้ายผู้ปกครอง
ตามที่ถูกกล่าวหาตามที่ได้มีการโพสต์เอาไว้ในเฟซบุ๊ก
เพราะครูก็ไม่เคยสร้างความเสื่อมเสียอะไรให้กับโรงเรียน
ครูที่ถูกกล่าวหาเป็นถึงลูกผู้อำนวยการโรงเรียนด้วยซ้ำ เรียบร้อยพวกนั้น ครับ โรงเรียนเปิดมานานเหมือนตัวเองว่าไม่เห็นเนี่ย ไม่ไม่เคยมีปัญหา ผมก็ไม่รู้นะว่า
เขามีปัญหาอะไรเออนั่นแหละผมแล้วเขาเข้าไป ให้เขาทำร้ายได้ยังไงในโรงเรียนเขตของเขาอะ เขาเข้าได้ยังไง ฮะ เออก็เรียบร้อยดี แต่ถ้านิสัยใจคอของอาจารย์ แต่ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราก็ตรวจสอบเพิ่มเติมนะคะ
ว่ามีการลงบันทึกประจำวันมีการแจ้งความอะไรกันไว้หรือเปล่า
ปรากฏว่าก็ยังไม่มีนะคะมีแค่การโพสต์ผ่านทางเฟซบุ๊กนะคะ
แต่ว่าหลังจากเกิดเรื่องเนี่ยค่ะตัวผู้ปกครองที่ชื่อว่านางสาวบีนามสมมุติคนนี้
เขาทำเรื่องขอย้ายลูกไปเรียนที่โรงเรียนอื่นเรียบร้อยแล้วนะคะ
แต่ข้อมูลก็ยังไม่ตรงกันจากฝ่ายของผู้ปกครองและฝ่ายของครู
ทีนี้บาดแผลของผู้ปกครองเด็กคนนี้เนี่ยจะเกิดจากใครใช่ไหม

แต่ว่าถ้าผู้ปกครองเขาบอกว่าก็ครูมาทำร้ายเขานะครับ